ส่วนเรื่องของยาก็เป็นเหตุเหมือนกัน
กลายเป็นข่าวใหญ่ข่าวนี้นะครับ
ผู้เป็นพ่อหรือว่าเป็นสามีเสพยาบ้าหกสิบเมตร เยอะ
คุณวันเดียวเสพหกสิบเมตร
ตำรวจนะคุณปฏิบัติการในการที่จะช่วยเหลือตัวประกันออกมาทั้งคืน
คุณผู้ชมไปดูช่วงหนึ่งที่ตำรวจพยายามเข้าไปเกลี้ยกล่อมนะ
ให้ผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นทั้งสามี
แล้วก็เป็นทั้งพ่อของเด็กเนี่ย

ปล่อยตัวเมียแล้วก็ลูกออกมา

ไม่ทำอะไรก็ลงมาดูหน่อยที่ว่ามันไม่ทำอะไรพวกเราจะได้กลับ
เพราะพวกเราเป็นห่วงเด็กนะ ครับครับคือผมไม่ทำไม่ทำ ผมก็ไม่ทำอะไรคุณเหมือนกัน
ด้วยศักดิ์ศรีผมเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์อยู่ เออไม่
มันมันเป็นยังไงเราลองมาคุยกับ ผมขอโทษนะครับ
ผมไม่ทำอะไรหรอกครับ อ่าผมก็ไม่ทำอะไรเหมือนกันแต่ว่าผมอยากเห็นว่า
อยากเห็นว่าเด็กๆปลอดภัยแม่ปลอดภัยครับ เออเปิดหน้าต่างคุยกับผมหน่อยได้ไหม
เพราะว่าผมทำอะไรคุณไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว ฮะ
ไม่ลงมาคุยกันก่อนสินะมันคุยกันได้นี่ ผมรับประกันว่ามันไม่มีอะไรทั้งนั้น
ผมเป็นผู้ควบคุม ทุกคนฟังคำสั่งผมหมด มันมันไม่ใช่หรอกเรา
เราต้องห่วงนะต้องรักลูกรักเมียเยอะสิพวกเราไม่ทำอะไรอยู่แล้ว
แล้วเราจะไปนั่นทำไมเราไปนะถ้าเขาปลอดภัยจริงอะสารวัตรจะได้สั่งกำลังกลับ
ถ้าอย่างนี้สารวัตรก็ไม่เห็นไม่รู้อะไรเลย ปลอดภัยครับปลอดภัยทุกคนนะครับ
นี่คุณผู้ชมฮะเป็นช่วงที่ตำรวจต้องเข้าไปเกลี้ยกล่อมนะ
ชาลีชาลีชาลีปล่อยเมียปล่อยลูกออกมาเดี๋ยวนี้
แต่เอาจริงตอนที่เกลี้ยกล่อมเนี่ยเหมือนกับฝ่ายนั้น
ฝ่ายนายชาลีก็ตอบโต้กลับมาดูเหมือนจะปกติ
แต่ตำรวจก็ยังไม่วางใจถึงแม้เขาจะบอกว่าทุกคนปลอดภัย
ใช่เพราะตำรวจไม่เห็นไงว่าคนข้างในเป็นยังไงบ้าง
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สามทุ่มครึ่ง
ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนจับลูกจับเมียไว้เป็นตัวประกันแบบนี้
คุณผู้ชมสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มครึ่งห้าทุ่มครึ่ง
ยันเกือบเช้านะคุณปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจสพนครหลวงนะครับ
ซึ่งพยายามที่จะให้นายชาลีออกมาจากบ้านพักในพื้นที่
จันทร์อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเพราะก่อนหน้านี้เขาคุ้มคลั่งจับเมียและลูกอีกสามคนขังไว้ภายในบ้าน เท่ากับในบ้านเนี่ยมีห้าคนนะ มีนายชาลีมีเมียแล้วก็ลูกอีกนะครับเจ้าตัวเนี่ยตะโกนออกมาบอกแบบนี้ค่ะ อืม
ใครเข้ามานะจะเอามีดปาดคอลูกคนเล็ก
ตำรวจใช้เวลาอยู่นานนะฮะจนกระทั่งสามารถที่จะพูดคุยกับเขาได้นะฮะ
ตำรวจรับปากว่าถ้าปล่อยออกมานะจะไม่มีใครทำอะไรนะชาลี
ชาลีไปบำบัดเถอะนะครับใช้ความพยายามในการเกลี้ยกล่อม
คุณผู้ชมฮะระหว่างที่ตำรวจเกลี้ยกล่อมอยู่ข้างนอกนั้น ลูกสาววัย สิบหก ปีของนายชาลี แล้วก็แม่ของเธอที่ถูกจับเป็นตัวประกันไว้นะครับ ยืนร้องไห้ ค่ะ
เป็นห่วงแม่กับน้องเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าพ่อเสพยาแล้วก็ทีนี้พอพ่อเสพยาเมายา

วันก่อนแม่หนีออกจากบ้านไปอาศัยอยู่วัดแล้วคุณ
แต่ปรากฏว่ามีชาวบ้านบอกว่าตัวพ่อของเธอไม่สบาย
แม่ก็เป็นห่วงพ่อ กลับมาดูนะคุณ
แม่เป็นห่วงพ่อเธอหรือเป็นห่วงสามีกลับมาดูปรากฏ
พอกลับมาถึงบ้านถูกจับเป็นตัวประกัน
คุณผู้ชมฮะพอแม่ถูกจับเป็นตัวประกันน้อง
น้องของเธอน้องสาววัยสิบสามปีของเธอ

น้องสาวของเธอส่งแชทมาขอความช่วยเหลือพี่สาว

ข้อความในแชทเป็นอย่างนี้คุณ
ข้อความในแชทนะก็บอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยเนี่ย
พี่สาวพยายามถามพ่อมีมีดไหม

น้องสาวบอกมีมีดมีมีดตัดอะไรนะตัดเต้ยเหรอนะฮะ
และทีนี้มีดใหญ่ไหมพี่สาวก็ถามกลับไป
น้องสาวก็พยายามแชทตอบกลับมา
แล้วก็พี่สาวถามว่าแล้วแม่ล่ะแม่อยู่ตรงไหน

น้องสาวก็ตอบแม่อยู่ใกล้พ่อนั่นแหละครับ

พ่อบอกว่าถ้าได้ยินเสียงอะไรเดี๋ยวจะแทงแม่เลย

ตัวพี่สาวที่อยู่ข้างนอกก็พยายามที่จะแชทเข้าไป
หาน้องสาวหรือหาแม่นะครับ
เผื่อมีใครได้รับอันตรายเนี่ย
ตัวพี่สาวก็ถามมีใครได้รับบาดเจ็บไหมใช้มีดอะไรนะฮะ

เธอบอกแบบนี้บอกว่าพ่อที่อารวาสเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
เพราะว่าเสพยาบ้าไปถึงหกสิบเมตร
นักข่าวตกใจถามว่าไอ้หกสิบเมตรเสพไปกี่วัน
ลูกสาวบอกเสพไปวันเดียวค่ะพี่
คุณผู้ชมฟังเสียงลูกสาวของผู้ก่อเหตุหน่อยครับ
ระวังนะไม่รู้ว่านายชาลีผู้ก่อเหตุเนี่ยมีมีดหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าตัวน้องสาวของเนี่ยผู้หญิงเมื่อกี้ที่แชทคุยกันเนี่ยเออ
น้องบอกว่ามีมีดคัตเตอร์หรือไม่ก็ซ่อมคือยังไม่แน่ใจว่าเป็นอาวุธอะไรนะฮะ
ตำรวจก็ต้องทำงานด้วยความระมัดระวังครับจนกระทั่งเหตุการณ์ผ่านมาถึงเจ็ดโมงเช้านะคุณนะ
กำนันตำบลปากจันทร์ญาติแล้วก็เพื่อนสนิทของนายชาลีเข้าเจรจาเกลี้ยกล่อมนานเกือบสามสิบนาที
สุดท้ายครับนายชาลียอมปล่อยตัวประกันยอมปล่อยเมียปล่อยลูกออกมา
จากนั้นได้ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ตำรวจออกไปสงบสติอารมณ์
ตำรวจนำตัวมาพูดคุยพร้อมกับตรวจสารเสพติด
เตรียมนำเข้าสู่กระบวนการบำบัดคุณผู้ชมนายชาลีเนี่ยตอนอยู่โรงพักนะ
เขาคุยรู้เรื่องนะอยู่ในสภาพอิดโรยเนื่องจากไม่ได้นอนทั้งคืนนะครับ
เพราะว่าหวาดระแวงตำรวจเขายอมรับบอกว่าเสพยาบ้าจริง
ก่อนวันเกิดเหตุสามวันก็ประมาณ ห้าถึงหก เม็ดในราคาเม็ดละสามสิบบาท
อันนี้เป็นสิ่งที่นายชาลีบอกตำรวจนะ
ไม่เหมือนกับที่ลูกสาวบอกลูกสาวบอกเสพไปหกสิบเมตรนะครับ
แล้วก็ที่ทำลงไปที่จับเมียจับลูกเป็นตัวประกัน
เพราะหวาดระแวงกลัวคนจะมาพรากลูกพรากเมียนะฮะ
เนื่องจากที่ผ่านมาทะเลาะกันเมียก็หนีออกจากบ้านไปหลายวัน
พอเมียกลับมาเมื่อคืนก็เลยจับตัวเอาไว้

ทำลงไปเป็นการข่มขู่เท่านั้น
ถามว่าคิดทำร้ายลูกทำร้ายเมียไหมไม่เลย
แล้วก็ถามว่ามีอาวุธมีดไหมมีดยาวอะไร
ไม่มีผมมีแค่ซ่อม
ซ่อมอย่างเดียวใช่ไหมที่ลูกวัยสิบสามบอก
แต่ประเด็นไอ้เสพยาบ้าหกสิบเมตรเนี่ยคือตำรวจก็ยังคาใจอยู่นะ
เพราะว่าลูกบอกแบบนั้นใช่ไหมก็เลยถามนายชาลีเหมือนกัน
นายชาลีบอกว่าอ๋อที่ผมบอกไปว่าเสพหกสิบเมตรไม่จริง
พูดเฉยให้ญาติรู้ว่าผมเสพยาแล้วแบบ
เหมือนกับผมเสพเยอะน็อกเรียกร้องความสนใจไง

ผมไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้นหรอกถามคนแถวนั้นดูดูผมไม่ทำหรอก แต่พอมันเกิดเรื่องอย่างนี้แล้วเราที่รับปากไหมว่าจะไม่
ผมก็ถึงยอมมาบำบัด เพราะว่าผมไม่อยากจะเลิกผมไม่เคยตีลูกเลยสิบกว่าปีเลี้ยงมาไม่เคยตีเด็ก
คนเนี่ยสักทีผมกลัวว่าถ้าเกิดว่า
ผม โดนแยกไปกับเมียเนี่ย

กลัวจะไม่ได้เขากลับไปอีกตอนนี้เห็นพี่เข้าไปคันนึง
ก็เลยแค่คุยอยากจะให้ขายไปแล้วกัน
เดี๋ยวพี่เขาออกมาก็ทีนี้ก็จะพูดดีๆก็จะกลับตัวสัญญาเขาก็จะทำตัวใหม่
เขาก็สัญญานะพร้อมจะทำตัวใหม่นะครับ
เขาไม่เคยคิดจะทำร้ายลูกเมียนะฮะแล้วก็พร้อมจะไปบำบัดด้วย
ตำรวจก็รับปากเขาบอกว่าตอนช่วงไปบำบัดเนี่ย
ไม่ได้พรากลูกพรากเมียเขาไปไหนหรอกนะฮะ
พันธบรวจเอกนิวัฒน์การสิทธิ์ภูมิกับการสพนครหลวง
บอกโอ้โหทำงานเมื่อคืนทั้งคืนนะคุณนะในการเกลี้ยกล่อมนะครับ
ก็เปิดเผยว่าผู้ก่อเหตุหรือนายชาลี
เพิ่งเสพสารเสพติดเมื่อสี่ห้าวันก่อน
และมีปัญหากับภรรยาจากการตรวจสอบเบื้องต้น
ในบ้านไม่พบว่ามีอาวุธร้ายแรง
จะมีแค่ซ่อมแค่ด้ามเดียวเท่านั้นนะครับ
แล้วก็เป็นการพูดข่มขู่ว่าจะใช้มีดในการฆ่าเท่านั้นเอง
เพราะไม่อยากให้ตำรวจเข้าไปวุ่นวายกับเขา
ซึ่งเขาก็ยอมรับว่าเสพเสพยาเสพติด
และยินยอมเข้ารับการบำบัดครับ
โดยตำรวจจะติดตามพฤติกรรมอย่างใกล้ชิด
เลิกเสพสารเสพติดอย่างเด็ดขาดหรือไม่
หลังจากที่ผ่านการบำบัดมาแล้ว
แล้วก็ต้องมาอยู่กับครอบครัวอีกนะครับ

แล้วก็ตามหลังจากที่บำบัดแล้วด้วยนะคะ